ดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หน่อยกันแล้วกันนะครับ
คือก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเคยโพสต์ให้ข้อมูลเอาไว้ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ
บอกว่าเนี่ยภายในสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยมีหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่แน่
วันนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าอย่างไรเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้ความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้เจอและได้พบข้อมูลใหม่
จากพยานคนหนึ่งนะฮะซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยข้อมูลนี้กับใครที่ไหนมาก่อน
นี่นะฮะคุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วยนะครับ หากพยานคนนี้เนี่ยนะฮะจดจำวันที่เกิดเหตุต่างๆได้เนี่ย นะฮะนี่คือในคล้าย
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เดี๋ยวลองจะไล่เลียงให้นะครับคือจะทำให้ ไทม์ไลน์การขึ้นภูเหล็กไฟของลุงพลในวันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้า
เนี่ยมันอาจจะเออดูเปลี่ยนไปหรือยังไงหรือเปล่านะครับคือจากเดิมนะครับที่ ลุงพลให้ข้อมูลกับสื่อมาตลอด
เดือนที่ผ่านมาบอกว่าสิบสองพฤษภาคมหลังจากน้องชมพู่หายไปในช่วงเช้า เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะฮะที่หายไปเนี่ย
สิบสองพฤษภาคมหลังน้องชมพู่หายไปเนี่ย ช่วงเช้าวันนั้นลุงพลไปรับหมอธรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วกลับมาในตอนเที่ยงจากนั้นสี่โมงเย็นได้ขึ้นภูเหล็กไฟไปกับนายคล้ายกับนายสัตยาแล้วกลับลงมาตอนสามทุ่ม
นะฮะ ล่าสุดทีมข่าวของเรานะครับได้ข้อมูลจากในเรืองเชื้อคนแข็งเป็นชาวบ้านกกตูม บ้านอยู่ติดกับห้วยกะสะห่างจากบ้านกกอกประมาณสองกิโลเมตร บอกว่าเขาได้เจอกับลุงพลตอนเย็นวันที่สิบสองพฤษภาคมนั่นก็หมายความว่าลุงพลกับพวกไม่ได้ขึ้นเขาในวันที่สิบสองพฤษภาคมหกสาม เพราะเย็นวันนั้นช่วงห้าโมงครึ่ง
เขาที่บ้านคนเดียวและไม่เห็นในคล้ายกับนายสัตยามาด้วย โดยลุงพลยังถามเขาว่าเห็นน้องชมพู่หรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่เห็น และไม่รู้ว่าทำไมลุงพลถึงเดินมาตามหาหลานที่บ้านเขา ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาแล้วลุงพลก็กลับไป
มาเห็นคนเดียว อืมเขามาทำอะไรครับพ่อ มาหาน้องชมพู่ฉัน ผมก็เออ มีเห็นทางพี่นะวะผมมีเห็น
มันค้นหาหมดได้ไทยบ้านก็ไปหาแถวนี้จนว่า ตีหมดโหดผู้ตั้งแต่ ตั้งแต่พี่ไป
โลโอยมัดพยานเขา มัน
รู้ไหมพ่อที่ผมมาถามพ่อวันนี้เรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเขาบอกกับผมว่าวันที่สิบสองเขาขึ้นเขาไปตั้งแต่สี่โมงเย็น
จักโดนี่บ่รู้จักเนาะนี่ บ่ฮู้นี่ ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นไปนั้นไปนี่อย่างไรเพิ่นไปกับผู้ดีป้าไม้มาแล้วก็

ช่วงสักเก้าโมงถึงสิบโมงน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เดินมาถามหาน้องชมพู่
ตัวเขาก็ไปช่วยตามหานะฮะพร้อมกับชาวบ้านในช่วงบ่าย
แล้วก็ไปถึงบริเวณห้วยบุง จากนั้น สิบสอง พฤษภาคมช่วงเย็นได้ขึ้นบนภูเหล็กไฟ
ไปกับลุงคล้ายและลุงพลเพื่อไปตามหาเสื้อของน้องชมพู่
หลังจากมีหมอดูบอกว่าเสื้อน้องชมพู่อยู่ตรงที่บริเวณถ้ำกับอ่างน้ำ
ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีใครเจอตัวน้องชมพู่เลยนะฮะคือ ยังไม่เจอเลยนะครับ
แต่ว่าไปเจอหาเสื้ออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
โดยที่พวกเขาก็เดินขึ้นไปหาเสื้อตามที่หมอดูบอกแต่ก็ไม่เจอ
ระหว่างที่ค้นหาเขาก็บอกว่าน้องชมพู่คงไม่มีทางเดินขึ้นมาเองได้แน่ที่นี่นะครับ
ลุงพลก็บอกว่าต้องมีคนพาน้องขึ้นมาบนภูเหล็กไฟแน่นอน
ซึ่งอาการลุงพลเนี่ยนายสัตยาบอกกับเราในวันนี้นะครับ
บอกว่าลักษณะดูเศร้าดูเสียใจ
เขาก็คิดว่าที่ลุงพลเศร้าคงเป็นเพราะว่าอาจจะคิดไปไกลก่อน
ตอนนั้นยังหาอยู่ยังหาไม่เจออาจจะคิดไปไกลก่อนหรือเปล่าว่า
โดยชมพู่เสียชีวิตแล้วจากนั้นพวกเขาก็ลงมาจากภูเหล็กไฟ
ลงมาถึงหมู่บ้านประมาณสามทุ่ม ส่วนสิบสามกับสิบสี่พฤษภาคม
นายสัตยาบอกว่าเขาอยู่บ้านนะฮะไม่ได้ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่
กับเขา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลุงขายมาชวนผมแล้วก็ชวนลุงพล
เลยครับก็ขึ้นไปก็มันมีหน้าหน้าผาแล้วก็มี
มีถ้ำตรงหน้าตรงหน้าผาแล้วก็ขึ้นเขาก็มีอ่างน้ำ
ก็ขึ้นก็ขึ้นถึงสุด ก็ตอนที่คุยก็ตอนที่นั่งอยู่ก็
ผมก็พูดขึ้นว่าถ้าเด็กจะมาเนี่ยมาได้ไหมนะคนเดียวนะ
ลุงพลก็บอกว่าถ้ามาคนเดียวมาไม่ได้หรอก
ก็ลุงพลพูดก็ต้องมีคนพามาก็เขาพูดแบบนี้
ก็ดูก็ดูแค่แค่เผินก็ ลุงพลก็เศร้าอยู่
ก็ผมก็คิดว่าเขาอาจจะเสียใจเพราะหลานเขาตายพวกนี้
ตอนนั้นเขารู้ยังว่าหลานเขาตาย

รู้แล้วว่า ก็รู้แล้วว่า
แต่ว่ารู้แล้วตายนะผมผมไม่รู้นะครับ
คือในช่วงเวลานั้นเขาบอกว่าเขาก็ไปหาเสื้อ
ตามคำบอกของหมอดูนะฮะ

แต่เขาไปหาเสื้อกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

เคยบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหลังจากที่เขากลับจากทำไร่
ก็ทราบจากภรรยาว่าชมพู่เนี่ยหายตัวไป
ก็ไปที่บ้านของน้องชมพู่นะครับแล้วก็ช่วยตามหาทันทีนะครับ
ระหว่างที่ตามหาน้องชมพู่ได้เจอกับลุงพลที่บริเวณบ้านของน้องชมพู่
ในช่วงบ่ายหลังจากที่ลุงพลกลับมาจากไปส่งพระครูบารัฐ
ที่อำเภอหนองสูงมุกดาหาร
ส่วนสิบสองพฤษภาคมลุงคล้ายบอกว่าไปขึ้นเขา
ไปพร้อมกับลุงพลกับนายสัตยา
ในช่วงบ่ายหลังจากมีคนแจ้งเบาะแสว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ที่อ่างกบ
หรือภูเหล็กไฟฝั่งตะวันออกก็พากันเดินขึ้นไปค้นหา
แล้วลงจากเขามาในช่วงสักประมาณสามทุ่ม
ที่ไปกับลุงพลนี่ไปวันที่สิบสอง
แต่วันที่สิบเอ็ดลุงพลก็ไปส่งพระนั่นแหละไม่ได้ไปหา
ไม่แล้ววันที่สิบเอ็ดอะลุงคล้ายเจอลุงพลเนี่ยตอนตอนเช้าตอน

ครับมาจะส่งพระนั่นแหละ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปก็เจอที่บ้านน้องชมพู่

พ่อแม่เท่าเขาพ่อแม่เขาลุงตาชาญนะ
ว่ามีเด็กเขาว่ามีเด็กออกมาอยู่ที่อ่างหิน

แต่ผมผมก็ขึ้นไปกับลุงพลกับผมแล้วก็ลุงหว่าง

ลงมาก็ประมาณสามสี่ทุ่มประมาณนี้
ก็นี่แหละฮะก็เลยเป็นข้อมูลที่
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะฮะมีในคล้ายนายสัตยาเนี่ย
ที่เคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ขึ้นไปหาน้องชมพู่ในช่วงเวลาวันนั้นวันนั้น

เอ๊ะทำไมประเด็นมันถึงแตกต่างกันนะครับ
ตกลงแล้วลุงพลลุงคล้ายนายสัตยาขึ้นภูเหล็กไฟ
วันไหนกี่โมงอะไรยังไงกันแน่
อย่างลุงพลบอกว่าขึ้นไปตอนบ่ายสี่

ลุงพลเนี่ยไปปรากฏตัวที่บ้านนายเรืองเชื้อคนแข็ง

แล้วตกลงเขาลงมาทันเหรอหรืออะไรยังไง
เพราะว่าอีกสองคนเขาบอกเขาลงกันสามทุ่ม ค่ะ
ถึงบอกไม่เหมือนกันเรื่องขึ้นภูเหล็กไฟไปหาชมพู่ในวันนั้นสิบสองพฤษภาคม
ลุงคล้ายบอกว่าขึ้นไปเพราะมีคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง อยู่ตรงนั้นตรงนี้
ขณะที่นายสัตยาบอกว่า ไปเพราะว่ามีหมอธรรมเนี่ยบอกว่ามีเสื้อน้องชมพู่ถูกทิ้งไว้ที่ตรงอ่างน้ำตรงถ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะไปหาเสื้ออ่ามันก็เลยแบบเอ๊ะยังไงเพราะว่าล่าสุดในเรืองเชื้อคนแข็งชาวบ้านกกตูมบอกว่าลุงพลมาหาเขาตอนห้าโมงครึ่งสิบสองพฤษภาคม
เงื่อนเวลามันก็เลยไม่ตรงกัน มันก็เลยเหลื่อมกันไม่รู้สิ แต่ถ้าเงื่อนเวลาอาจจะเป็นแบบที่ชาวบ้านเขาบอกก็ได้ว่า ว่าเขาไม่ได้ดูนาฬิกาเขาไม่รู้เวลาเป๊ะๆหรอก
ลุงพลก็เคยบอกบอกว่าเออมันแหมมันบอกเหมือนกันทุกครั้งมันก็มันจำไม่ได้หรอกอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เรื่องเรื่องราวที่บ้านกกอกที่มุกดาหารจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยคือเราก็พยายามหาคำตอบแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่นะคะแล้วก็ข้อมูลล่าสุดในพื้นที่มันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
พาเดินสำรวจตรวจสอบหน่อยนะคะ ก็เดินไปทะลุตรงจุดที่สุนัขตำรวจดมกลิ่น
แล้วไปเจอแหวนปริศนาค่ะ สุนัขจดจำกลิ่นเสื้อผ้าของน้องชมพู่ได้
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าจุดที่เจอแหวนปริศนาเนี่ย
คนร้ายอาจจะนำตัวน้องชมพู่มาหยุดพัก
หรือทำอะไรสักอย่าง นี่ค่ะอืม

ทีมข่าวทดลองเลยนำกระสอบปุ๋ย
ซึ่งมีดินอยู่ข้างในน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม
ก็คือน้ำหนักเทียบเท่ากับตัวของน้องชมพู่อะค่ะ
แบกเดินจากจุดที่พบแหวนปริศนา ไปถึงจุดที่พบศพของน้องชมพู่แล้วจับเวลา
เส้นทางที่ทดสอบวันนี้นะคะทีมข่าวของเราไม่เคยเดินขึ้นไปก่อนนะคะ
เหตุผลที่ทดลองเดินก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่าถ้าคนร้ายเป็นการตั้งสมมติฐานนะคะ
ถ้าคนร้ายแบกน้องชมพู่ไปในเส้นทางนี้จะต้องใช้เวลานานขนาดไหน
ใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวให้ติของเรากิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
จำลองเหตุการณ์แบกกระสอบปุ๋ยซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับตัวน้องชมพู่
ที่ประมาณสิบกิโลกรัมจากบริเวณจุดที่พบแหวนปริศนานะครับ
โดยเราจะเดิน ตรงดิ่งขึ้นไปตรงบริเวณจุดพบศพน้องชมพู่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ตรงดิ่งแล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับผม
สำหรับเส้นทางนี้นะคะถือว่าเป็นเส้นทางที่นางส้มโอเจอลุงพล
เดินลงมาจากภูเหล็กไฟในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
ก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปนะคะ
ติก็สังเกตว่าเส้นทางตรงนี้เป็นแนวตรงขึ้นไปเลย
ลาดชันมีตั้งแต่สามสิบองศาไปจนถึงแปดสิบองศา
แตกต่างกันออกไปครับต้องใช้กำลังขาในการเดินขึ้นไปเยอะนะคะ
แต่ถ้าเป็นคนที่มีความชำนาญก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากในการเดินขึ้นไป
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าเส้นทางนี้ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
แต่เป็นทางที่ชันขึ้นไปอะนะคะเป็นเส้นทางที่ใกล้มาก
เจ้าหน้าที่พาเดินลัดเลาะไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
จากการทดลองเดินแบกกระสอบน้ำหนักสิบกิโลกรัม
ใช้เวลาตรงนี้นะคะประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ
คุณผู้ชมครับและขณะนี้เราก็เดินแบกกระสอบปุ๋ย
มาถึงบริเวณจุดที่พบศพน้องชมพู่แล้ว
โดยเราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
นาทีในระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
จากจุดที่พบแหวนปริศนานะครับผม
ท่านผู้ชมครับการพาเด็กหญิงอายุสามขวบ
ซึ่งก็ยังตัวเล็กนิดเดียวนะครับแล้วพาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเนี่ยนะครับปริศนาข้อหนึ่งที่ยังถอดรหัสไม่ได้
ก็คือนอกจากใครจะพาเด็กไปใครมาลักพาเด็กไปจากบ้านแล้วทำแบบนี้เนี่ย
เหตุจูงใจกับแรงจูงใจมันจะคืออะไรนะครับ
ได้ไปสอบถามชาวบ้านกกอกนะฮะเพื่อจะดูว่าเออในพื้นที่เนี่ยปกติแล้ว
เวลาที่เขามีปัญหากันเนี่ยเขาเคลียร์กันแบบไหนทำความเข้าใจกันยังไงนะครับ
ถามพระอาจารย์บุญมาด้วยนะครับหลวงพ่อที่ผู้คนที่กกอกกกตูม

อยู่ที่นี่จำวัดที่นี่มายี่สิบกว่าปี

จะให้ผู้นำชุมชนหรือว่าคนเท่าคนแก่

ลักษณะเหมือนกับขอเข้ามากันเองนะฮะ

แบบขึ้นโรงขึ้นศาลแจ้งความเข้าโรงพัก

ยืดเยื้อนะครับหลวงพ่อบอกนะครับ
คดีของน้องชมพู่ถือเป็นคดีแรกนะฮะ

ในพื้นที่มานานกว่าเก้าเดือนแล้ว

รมดา จบไปแล้วสมัยสมัยก่อน
รื่องราวมันมันหนักอยู่แต่เมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยหนักเลยเพราะว่าคนมันแคบนะ
พื้นที่มันแคบข้อมูลข้อมูลไม่ไม่ไปไกล

เหมือนกับจะพ้นในพรรษานะ
แต่งขันห้าขึ้นไปขอคารวะหลวงปู่

ผู้เท่านะบางทีก็ไม่ได้ให้ให้ผู้ใหญ่บ้าน

บางทีก็ให้คนเป็นคนผู้เท่าผู้แก่หมู่บ้านบางที

ให้ผู้เท่าเข้าไปเกลี่ยกัน
ให้ผู้เท่าเขาไปเป็นสีพยาน
เขาต้องการให้อโหสิกรรม

ส่วนนางรพีพันธ์แก้วสุวรรณ
ส่วนนางระพีพันธ์แก้วสุวรรณ

หมู่ห้าตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

เพื่อขออาสาไปช่วยเหลือช่วยกันตามหาเด็ก
ผู้ใหญ่บ้านขัวสูงยอมรับว่าเหตุการณ์
น้องชมพู่หายตัวถ้ามีคนอุ้มไป

เพราะส่วนใหญ่เป็นพี่เป็นน้องกัน

ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าคนที่ก่อเหตุแบบนี้
จะไม่ใช่แค่คนนอกหมู่บ้านก็ได้
แต่ต้องเป็นคนที่มีความแค้นกับครอบครัวของเด็ก
ด้วยหรือเปล่าเพราะชาวบ้านกกอกหรือว่าระแวกใกล้เคียงเนี่ย
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับแบบทำร้ายแบบโอ้โห
เอาคืนกันแก้แค้นกันอุ้มลูกอุ้มหลานไปทิ้งไว้บนเขาแบบนี้
ถ้าคนในหมู่บ้านถ้าเป็นคนในหมู่บ้านดูกำเนิดบ้านกกอกกำเนิดนะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยหนูก็ไปอุ้มลูกเขาขึ้นไปบนเขาเนี่ย
ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ อืม
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่า
กรณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ได้มีการให้ข้อมูลผ่านทางเพจนะคะ
บอกว่าให้รอดูให้ลุ้นเรื่องของหมายจับหรืออะไรแบบนี้
หลายคนก็ลุ้นว่าช่วงวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์สิบห้ากุมภาพันธ์
จะมีอะไรออกมาหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไร

แต่วันนี้เราเจอคุณอัจฉริยะก็เลยไปถามว่าตกลงมันจะมีอะไรหรือเปล่า
หมายจงหมายจับจะมีหรือเปล่า นายอัจฉริยะก็เลยบอกว่า ครับ
หมายจับมีแน่ แต่หลักฐานยังไม่สมบูรณ์
ก็เลยเลื่อนออกไปก่อนค่ะ ยืนยันว่าเป็นเทวดาและนางฟ้าคนเดิมแน่นอน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะเทวดากับนางฟ้าที่คุณอัจฉริยะพูดถึงนะคะ
พุธนี้คุณอัจฉริยะจะลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนเขาก็มีความเห็นว่า
ถ้าหากว่าไปขออนุมัติออกหมายจับแล้วเกิดยกฟ้องมาเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าเราเราไปจับแพ้นะครับให้ละเอียดรอบครอบ

แต่ผู้ต้องหานะครับก็ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง

ลุงพลก็ติดต่อไปบอกว่าอยากจะให้ช่วยเรื่องคดีน้องชมพู่เหลือเกิน
ถ้าเกิดถูกแจ้งข้อหาอะไรขึ้นมานะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทนายสิทธานะฮะทนายตั้มนะครับ
เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งไลฟ์ยูทูปเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ไป

นายตั้มบอกว่าอย่างนี้ ในมุมของเขาเนี่ยเขามองว่า
เมื่อพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าทางคดีอยู่หลายครั้ง
บอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ควรจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาไปเลย
ไม่จำเป็นต้องรอออกหมายจับทีเดียวเพราะผู้ต้องสงสัย ไม่ได้มีพฤติการที่จะหลบเลี่ยง
เวลาเรียกเข้าให้ปากคำอยู่แล้วก็เห็นก็ไปให้ปากคำทุกที
ทนายตั้มอาจจะคิดอยู่ในใจหรือเปล่าว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปรอออกหมายจับทีเดียวเนี่ยไม่จำเป็น
สิ่งที่ควรกระทำก็คือตำรวจต้องนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องสงสัย
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุด
เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัย พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
เพราะว่า คือ บอกก่อนว่าการที่จะเอาตัวผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
การที่ออกหมายเรียกก็สามารถที่จะเอาตัวผู้ต้องสงสัยมาเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกอย่างนะครับทางตัวลุงพลเนี่ยเขาก็ ทุกคดีที่ผ่านมานะครับ
ที่มีการเรียกตัวลุงพลหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็ ยินยอมอย่างแต่โดยดีนะครับ
ไม่ต้องหลายรอบเลยไม่ต้องออกหมายเรียกแค่โทรตามเขาเข้าไปแล้วนะครับ
ผมถึงเห็นว่าความจำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องออกหมายจับด้วยซ้ำนะครับ
ออกหมายเรียกหรือโทรตามให้ลุงพลไปรับทราบข้อเก่าหาเนี่ยนะครับ
จะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันจะได้เริ่มนับหนึ่งสักทีนะครับ
นับหนึ่งในที่นี้ก็คือว่า ลุงพลนะครับเข้าไป รับทราบข้อหาเรื่องส่งอัยการ
ถ้าฟ้องศาลเนี่ยจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับ
ให้กับทางลุงพลนะครับว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไง
ทนายตั้มยังพูดถึงกรณีที่คณะทำงานของผบตรที่คุยหารือกันในคณะทำงาน
ที่มีข่าวออกมานะครับบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยพาเด็กอายุแค่สามขวบ
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟทั้งทั้งที่รู้ว่าขึ้นไปปล่อยไว้ยังไงก็จะต้องเสียชีวิตแน่เนี่ย
ก็จะสามารถแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาได้เนี่ยนะฮะ
ตรงนี้ทนายตั้มมองว่าได้หรือไม่เนี่ยนะฮะทนายตั้มบอกว่าก็อาจจะทำได้
แต่พยานหลักฐานต้องมีมากพอสมควร ทนายตั้มบอกว่าเท่าที่ทราบตอนนี้ไม่มีใครเห็น
หรือสามารถระบุได้เลยว่าใครเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปไว้บนภูเหล็กไฟ
แต่หากมีพยานหลักฐานมากพอการแจ้งข้อหานี้ก็สามารถทำได้ในฐานะลักษณะเหมือนกับเจตนาเล็งเห็นผล
เอาเด็กน้อยเนี่ยขึ้นไปไว้บนที่ที่ไม่สามารถจะลงมาเองได้นะครับ
เราต้องเล็งเห็นแล้วแน่ว่าเด็กเนี่ยจะต้องเสียชีวิตนะครับ
อย่างนี้เขาก็ถือว่าเป็นเจตนาย่อมเล็งเห็นผลนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยการว่าเจตนาย่อมเร็งเห็นผลเนี่ยมันจะต้องมีตัวตั้งก่อน
ตัวตั้งในที่นี้ก็คือว่าต้องมีหลักฐานว่า ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาในอนาคตเนี่ยนะครับ
เป็นคนพาขึ้นไปถ้าเกิดไม่มีพยานคนไหนบอกว่ามีคนพาขึ้นไปแล้วจะไปดำเนินการยังไง
ก็เข้าใจว่าทางท่านผอบตรเนี่ยนะครับมุ่งมั่นกับคดีนี้มากนะครับ
แล้วก็ชื่นชมท่านผบตรนะครับที่ทำตรงไปตรงมาก็ยังไม่มีการจับแพะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็อยากจะให้พิจารณาท่านพิจารณาถึงเรื่องพยานหลักฐานนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดแล้วแหละว่าปักใจเชื่อว่าอยากจะปิดคดีนะครับ
แล้วก็คิดว่าตัวลุงพลนะผมบอกเลยก็ได้นะครับเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
จริงเนี่ยออกหมายเรียกก็ได้นะครับทางลุงพลเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
สุดท้ายปลายทางแล้วนะคะคือทุกคนก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
อย่างที่บอกว่าก็ต้องรอข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ
เราก็เคยไปพูดคุยกับอดีตตำรวจฝีมือดีหลายท่านนะคะ
ให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าคดีของน้องชมพู่มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ

พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็วิเคราะห์ให้ฟังนะคะ

ตำรวจมองแล้วว่าเด็กไม่ได้เดินขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเองแน่
ดังนั้นคนร้ายต้องมี คนร้ายในคดีต้องมี
การตั้งข้อหาจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะ
ตำรวจต้องแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาอยู่แล้ว
เพราะคนร้ายต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากพาเด็กขึ้นไปเด็กก็คงไม่รอดแน่
พลตำรวจรีวิชัยบอกด้วยว่าส่วนตัวเชื่อว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรู้ตัวฆาตกรที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วนะคะ
น่าจะรู้แล้วว่าเป็นใครแต่ประเด็นก็คือ
มันอาจจะมีหลักฐานหรือจิ๊กซอบางอย่างที่ตำรวจกำลังเชื่อมต่อกันอยู่
โดยมีเป้าหมายว่าใครคือฆาตกร
การทำงานของตำรวจต้องรอบครอบค่ะต้องละเอียดที่สุด
เนื่องจากว่าการออกหมายจับจะต้องมองไปถึงการสู้คดีของคนร้ายด้วยนะคะ
พยานหลักฐานที่ตำรวจมีเพียงพอในการมัดตัวคนร้ายหรือไม่
เพราะในกระบวนการยุติธรรมของไทยมีสามศาลที่ต้องสู้กัน
ถ้าตำรวจจับคนร้ายได้แต่ดันแพ้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ
ก็จะยิ่งทำให้ไม่ดีนะคะตำรวจก็จับคนร้ายแล้วคนร้ายต้องดิ้นไม่หลุดนะคะ
ช้าหน่อยแต่ชัวร์ดีกว่า ผู้การแต้มก็บอกว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะ
ตำรวจจับฆาตกรที่ฆ่าชมพู่ได้แน่นอนฝากไปถึงคนร้ายที่ฟังอยู่ด้วยนะคะ
อย่าคิดหนี หนีไม่รอดแน่ทางที่ดีมอบตัวดีกว่า
หรือหากมีพยานคนไหนปกปิดข้อมูลมานานก็ขอให้มาบอกตำรวจจะดีกว่า
คดีจะได้เร็วและจบไวค่ะ
การเสียชีวิตของคนเนี่ยถ้าเป็นผิดธรรมชาติ หรือมีคนทำให้ตายเนี่ย
มันจะเป็นอยู่สองอย่าง คือหนึ่งฆ่าคนตายโดยเจตนา
ก็คือเล็งเห็นผลอยู่แล้ว อันที่สอง อาจจะทำให้ตายโดยประมาท
คดีน้องชมพู่เนี่ย เขามองแล้วว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้เดินไปแน่
ต้องมีคนพาเข้าไป หรืออาจจะฆ่าที่อื่นแล้วเอาไปทิ้ง
ดังนั้นเจตนาฆ่าอยู่แล้ว ดังนั้นข้อหาเนี่ยถ้ามีการจับกุมได้
ต้องแจ้งข้อหาในเรื่องเจตนาฆ่าผู้อื่น
แต่ถ้าการฆ่าน้องชมพู่เนี่ยมีการวางแผน หรือมีการ ไต่ตรองไว้ก่อนเนี่ย
ก็ฆ่าโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษจะหนักขึ้นโทษถึงประหารชีวิต
จุดเนี้ยที่ท่าน ผบ.ท่านทำอยู่ก็ทำไงต้องทำให้ ให้อยู่มือ
ให้เล็ดรอดไปไม่ได้จริงผมว่าเขาใกล้แล้วล่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันผิดขั้นตอนตัวนี้ยังผมว่าแล้วเดี๋ยวผมว่าเสร็จเรื่อง
เรื่องบ่อนเรื่องอะไรเดี๋ยวก็คง คงจะเป็นเรื่องนี้
อ่าก็ตามกันต่อไป นะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ